คือมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปีค่ะ

แล้วก็มีสอยทองมีแหวนทองด้วย
ทำทีไปซื้อโทรศัพท์ที่ร้านขายโทรศัพท์
บอกว่าเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการเงินด่วน
เขาจะเอาโทรศัพท์ไปให้ลูกค้าผ่อนชำระ

หลอกตุ๋นเจ้าของร้านซื้อตัวหวยทอง

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพของหญิงสาวคนนี้แหละค่ะ

เป็นผู้หญิงอายุประมาณสี่ถึงห้าสิบปี

บอกว่าอยากซื้อโทรศัพท์หลายเครื่อง

แล้วก็หลอกบอกว่าเดี๋ยวจะมาอุดหนุนซื้อสินค้าอีก
แต่ขอให้เธอเนี่ยอุดหนุนกลับด้วยเหมือนกัน

จับสลากแจกทองทุกยี่สิบนาที

ซึ่งนางสาวอภิญญาดวงทองผู้จัดการร้าน

เดี๋ยวรีบกลับไปออกสลากหวยทองให้นะ
ก็หายตัวไปเลยติดต่อไม่ได้อีก
เขาออกกลอุบายว่าเขาจะมาซื้อโทรศัพท์
ในราคาส่งกับเราเขาบอกว่าเขาเป็นเจ

จ่ายเงินกู้ดอกค่ะแล้วก็ผ่อนทองเอาโทรศัพท์สาวไปผ่อนให้
ประชาชนทั่วไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ตกลงราคากันว่าจะเอารุ่นนี้ส่งให้ได้ราคาเท่าไหร่
หลังจากนั้นนางสาวอภิญญาผู้เสียหายก็เลยไปตามหาร้านที่เจดาอ้างถึงค่ะ
พอถามบอกนี่เธอรู้จักเจดาไหมมีใครรู้จักเจดาบ้าง
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจดาคือใคร
ไม่มีใครรู้จักผู้หญิงคนนี้เลย
แล้วปรากฏว่ามีร้านขายโทรศัพท์มือถืออีกแห่งหนึ่งในห้าง

แจ้งความเลยให้ตำรวจติดตามผู้หญิงคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย

ซึ่งจากการสืบสวนก็เพราะว่าเจดาคนนี้
เหตุแบบนี้มาในหลายท้องที่แล้วนะคะ
ตอนนี้รู้ชื่อนามสกุลและที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของเจดาคนนี้แล้ว
รอเลยนะจ๊ะหมายกำลังจะไปหาค่ะ
หมายจับด้วยนะคะไม่ใช่หมายเรียก หมายจับ